คือเมื่อวานมันเกิดเหตุการณ์บนสายการบิน
คุณผู้ชมฮะเครื่องเนี่ยกำลังจะออกนะ

ปรากฏว่ามีผู้โดยสารชาวต่างชาติ
ลุกขึ้นมาโวยวายเลยบอกลืมกระเป๋าไว้ลืมกระเป๋าไว้ให้เครื่องจอด
แล้วคุณผู้ชมคิดดูว่าผู้โดยสารอีกตั้งเป็นร้อย
ที่อยู่บนเครื่องบินตกออกตกใจกับเหตุการณ์นี้
ทำเอาวุ่นทั้งสนามบินเชียงใหม่นะครับ
ขออนุญาตไม่เดินทางต่อครับ อาจจะต้อง แท็กซี่พาเครื่องกลับไปที่อาคารผู้โดยสารและให้ท่านผู้โดยสารท่านนั้นลงครับผมเพื่อความปลอดภัยของเราทุกคนครับ โอ้โห คุณผู้ชมดูความวุ่นวาย

ขณะที่เครื่องนะเขากำลังมีการประกาศนะ

ถือว่าเป็นการเตือนแล้วเพราะเครื่องกำลังจะออกแล้ว

ปรากฏว่าชาวต่างชาติคนนี้ลุกขึ้นมาโวยวาย
เจรจากันอยู่นานนะฮะแต่สุดท้ายคนที่ต้องตัดสินใจคือใครรู้ไหมฮะกัปตัน กัปตันหรือนักบินกัปตันเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะจอด แล้วก็วนกลับไป
โดยบอกว่าขออภัยผู้โดยสารท่านอื่น
อาจจะมีความล่าช้าในการบินไปสัก สิบถึงสิบห้า นาที
แต่เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารทุกท่าน
จำเป็นที่จะต้องให้ผู้โดยสารต่างชาตินี้ลงจากเครื่องบิน
หลังจากนั้นก็วนกลับแล้วผู้โดยสารก็ลงไปนะครับ
เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ

ก็เลยยืนโวยวายขอให้เครื่องบินหยุดระหว่างที่เครื่องกำลังจะออก
อ้างว่าในกระเป๋ามีเงินแล้วก็มีของสำคัญ
สุดท้ายเชิญลงเครื่องทั้งครอบครัวเลยนะครับ
โดยกัปตันสายการบินเป็นผู้ตัดสินใจนะครับ
คุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไปวุ่นวายกันทั้งสนามบินเชียงใหม่
ตอนที่ต้องพาตัวของผู้โดยสารชาวต่างชาติและครอบครัวออกไปเนี่ย
มันจะมีคลิปที่ผู้โดยสารคนอื่นถ่ายไว้นะ
โอ้โหมีเจ้าหน้าที่จากภาคพื้นขึ้นมาเต็มเลย

ในการเชิญตัวผู้โดยสารกลุ่มนี้ลงจากเครื่อง

ผู้สิทธิ์ข่าวของเราล่าสุดสอบถามไปยัง
ผู้บริหารการท่าอากาศยานจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงนะครับ
ทางผู้บริหารท่าอากาศยานเชียงใหม่บอกว่าเรื่องนี้
ไม่สามารถให้รายละเอียดได้เพราะเป็นเรื่องของสายการบินเขา
เป็นเรื่องของบริษัทสายการบินเขานะครับ
เกิดขึ้นในความรับผิดชอบของสายการบิน
ซึ่งทางบริษัทสายการบินเนี่ย
ก็ต้องออกมาชี้แจงเรื่องของความปลอดภัยด้วยตนเองนะครับ
ตอนนี้ก็รอทางสายการบินในการที่จะชี้แจงกรณีนี้ต่อ
เพราะว่ามีการแชร์ออกไปเยอะมาก
ใช่งั้นเดี๋ยวต้องรอดูนะตามดูนะ
เรื่องรายละเอียดต่างเพิ่มเติมนะคะ